อีเมลไวรัสระบาดอีกแล้วนะคะ แล้วคราวนี้โดนกันเยอะด้วย
เพราะว่าอ้างว่ามาจากสารทรัพย์สินทางปัญญานะคะ
เหมือนเป็นสารให้มีหมายเรียกไปแต่ปรากฏเปิดปุ๊บเป็นไวรัส
ดังนั้นค่ะทางศาลทรัพย์สินทางปัญญาก็เลยมีการออกจดหมายเตือน
เพื่อที่จะให้ประชาชนไม่หลงเชื่อนะคะ
เอกสารเผยแพร่ของศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง
มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ
มีเนื้อหาว่าขณะนี้มีผู้แอบอ้างชื่อสารทรัพย์สินทางปัญญา
และการค้าระหว่างประเทศกลางและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับศาล
จดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีเมล
ไปยังผู้ประกอบการและก็บุคคลทั่วไปให้เดินทางมายังศาล
โดยเมื่อผู้รับอีเมลกดปุ่มดูรายละเอียด

อันเป็นการทำลายระบบคอมพิวเตอร์ของผู้รับ
ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากค่ะ
ทางนี้ทางศาลทรัพย์สินทางปัญญาก็ยืนยันนะคะว่าอีเมลดังกล่าว

ถ้าศาลแจ้งคู่ความหรือแจ้งให้มาเป็นพยาน

และส่งเป็นหนังสืออย่างเป็นทางการตามประมวลกฎหมายเท่านั้น
การติดต่อกับคู่ความหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องทางอีเมล
จะทำได้ก็เมื่อได้รับความยินยอมก่อน

ฉะนั้นขออย่าให้หลงเชื่อผู้ที่ไม่หวังดี
แอบอ้างกระทำการลักษณะดังกล่าวค่ะ